อีกหนึ่งกิจกรรมดีที่จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
สำหรับการประกวดภาพวาดโปสเตอร์สำหรับโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์นะครับ
ปีนี้ก็มีทุนการศึกษาเตรียมมอบให้กับผู้ที่ร่วมโครงการนี้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
และผู้ชนะครับได้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
จิตรกรคนเก่งทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและปลายรวมกว่า สี่สิบสาม ทีมจากทั่วประเทศ
บรรจงสร้างสรรค์วาดภาพโปสเตอร์ในหัวข้อ สุขภาพดีเริ่มที่กีฬา
ในการแข่งขันอีซูซูเยาวชนสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ
เพื่อหวังเป็นตัวแทนเยาวชนระดับละสามทีมรวม สิบสอง คน
เดินทางไปเปิดประสบการณ์ท่องโลกกว้างที่ประเทศญี่ปุ่น
พร้อมรับโลกเกียรติคุณและทุนการศึกษามากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ตรีเพชรอีซูซุนั้นมุ่งเน้นให้เยาวชนไทยนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากส่งเสริมการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ
เพราะว่าเรามีเอกลักษณ์คือจะต้องแข่งเป็นคู่นะคะ
ในการวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญค่ะ
การวาดภาพในครั้งนี้น้องๆได้รับแรงบันดาลใจจากการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ
โดยใช้เวลาในการบรรจงสร้างสรรค์รวมกว่า สาม ชั่วโมง
ก่อนที่คณะกรรมการจะเก็บผลงานเข้าสู่กระบวนการตัดสิน
ติดตามผลการประกวดทุกรางวัลได้ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ หรือเว็บไซต์ของ อีซูซุค่ะ